ที่เขาอยู่แถวอ่างเก็บน้ำบางพระที่
จังหวัดชนบุรีเนี่ยรวมทั้งผู้ที่ไปออกกำลังกายที่นั่น
โอ้โหเขากลัวกันเหลือเกินบางคนเจอกับตัวเองถึงขั้นช็อก
เลยนะฮะ มีงูจงอางตัวใหญ่มากบอกว่าลำตัวเนี่ยขนาดเท่าขาคนได้
ชาวบ้านที่เคยเห็นบอกนี่ แล้วยาวเนี่ยสี่ห้าเมตร จับยังไงก็ยังจับไม่ได้ไล่ยังไงก็ยังหาไม่เจอ
นี่บางคนร่างทรงนี้ต้องมาเลยนะฮะ ต้องมาช่วยกันบอกว่าจะต้องทำทุกวิถีทางให้จับให้ได้ ใช่
งั้นอยู่ไม่เป็นสุขแน่นอนนี่ที่ทำท่าชูมือสองข้าง
คือเนี่ยที่ท่านเห็นเนี่ยนี่คือป้าอารีเป็นร่างทรงพญานาคาราช
ของปู่นคราชแล้วก็พญานาคปู่พุทธชง บอกป้าเองก็เจอประจำเหมือนกัน
ขอบอ่างเก็บน้ำนะแต่ทีนี้เนี่ย
แม้จะเชื่อว่าเป็นงูเจ้างูจงอางพญานาคาราชอะไรก็แล้วแต่
แต่ชาวบ้านที่เขามาออกกำลังกายหรือว่าอยู่แถวนี้เขาบอกไม่ไหว
อย่างบางคนเนี่ยไปเจอนะเจอกลางคืนโหถ่าย
คลิปทัน อยู่ตามขอบถนนแถวขอบอ่างเก็บน้ำบางพระที่ชนบุรี
นี่มืดหน่อย มืดอย่างนี้เข้าไปไม่ได้อยู่แล้ว
บางคนเจอกลางวันนะ ถ่ายทันเป็นภาพนิ่งก็มี
นี่เห็นไหม เบอร์เรอเลย นี่แค่ชูคอนะ ใหญ่จริงใหญ่
คุณเขมสอนค่ะชูขึ้นมานี่จะถึงเอวเราแล้วมั้งเนี่ย
อืมตามกันอยู่หลายวันนะฮะเมื่อวานนี้หาทั้งวันก็ไม่เจอ
วันนี้เขาหากันอีกนะฮะ แต่ต้องบอกว่าล่าสุดเจอแล้ว
เมื่อตอนเย็นนี่เองค่ะคุณภาคภูมิคุณผู้ชมค่ะมันเลื้อยออกมา
ครับที่ช่องทางรถวิ่งอะค่ะ แล้วก็จับได้นี่นี่ตัวใหญ่มาก อ่า
โอ้โห มันยาวสี่เมตร เป็นงูเพศเมียจงอางเพศเมียค่ะ
ก็ต้องนำตัวไปสถานีเพาะเลี้ยงนกน้ำบางพระศรีราชาชนบุรี
สัตวแพทย์ตรวจก่อนนะคะ ใหญ่ คือมันอ่อนล้าด้วย
มีแผลตามตัวด้วยคงถูกกิ่งไม้เกี่ยวด้วยอะค่ะครับ
ก็เดี๋ยวไปรักษาก่อนและปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ
ก็ต้องบอกประชาชนที่อยู่แถวนั้นว่าปลอดภัยแล้ว จับได้เรียบร้อย
เจ้าหน้าที่บอกไม่ต้องห่วงนะฮะธรรมชาติเดี๋ยวไปป่าลึกจริง
ใช่ เพราะใหญ่จริง อย่างนี้ต้องให้อยู่ป่าลึกจริง
ถ้าธรรมชาติแถวนั้นไม่ได้นะ เดี๋ยวไปเจอป้าอารี
ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติเอาโยนแถวนั้น ค่ะ จับได้แล้วนะครับ